ดูเหตุอุกอาจกลางเมืองสุพรรณบุรีครับ
คนร้ายยิงแบงค์วัดดาว
วัดดาวไปกินข้าวกับแฟนในร้านอาหาร
ว่าคนร้ายตามมายิงคิดว่าสาเหตุน่ามาจากความแค้นสะสมครับ

สนั่นเลยครับสนั่นแยกเนรแก้ว
เขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีครับ
ชาวบ้านนั่งกินข้าวอยู่ไปก่อน

ไปพบศพนายอนุพงศ์ชาติดีอายุยี่สิบสามปีฮะ
เขามีฉายาว่าแบงค์วัดดาวถูกยิงเข้าที่ศีรษะสองนัดลำตัวห้านัดเนี่ยโอ้โหยิง เจ็ดนัดนะ นะฮะที่เข้าอะนะไม่รู้ยิงมากกว่านี้หรือเปล่า ค่ะ อืม
เสียชีวิตอยู่ท้ายรถยนต์ของตัวเองครับ
แฟนของผู้ตายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับแฟนเนี่ยมานั่งกิน ข้าว นะฮะในร้านจุด ใกล้เกิดเหตุ นี่แหละ มันเกิดอะไรขึ้นอะมา กินข้าวหรือ ว่าทำอะไรก
บังเอิญมาเจอนายเพิ่มภูมิสิริวัฒน์นะฮะหรือว่าชื่อโอมเป็นอริเก่าเอาดันมากินข้าวร้านเดียวกัน
แต่ช่วงนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะกระทั่งกินข้าวเสร็จแบงค์ก็เดินกลับไปที่รถ
จู่โอมลุกเดินตามมาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะฮะโอ้โหยิง ยิงไม่นับอะนะ
แล้วก็คนร้ายขับรถเก๋งสีเทาหลบหนีไปครับ ตำรวจแกะรอยผู้ก่อเหตุนะครับ ค่ะ
พบว่าหนีไปทางอูทองนะอำเภออูทองจึงจัดกำลังตำรวจนะครับไปตรวจสอบตามสถานพยาบาล
จนทราบว่าโอมเนี่ยไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอู่ทองนะ
เนื่องจากถูกยิงเหมือนกันถูกยิงสองนัดที่ชายโครงซ้าย
ตำรวจจึงเข้าไปอายัดตัวไว้นะครับแล้วก็รีบพาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ
หลังจากหายดีแล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งนะฮะ
ว่าใครเริ่มใครตอบโต้เพราะว่าได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ครับ